เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ส่งกำลังใจไปให้น้องเจ้าขาเด็กหญิงวัยสามขวบที่ถูกแม่และพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายจนอาการสาหัส
อยากจะเห็นภาพความคืบหน้าอาการของน้องในลักษณะของอาการที่ดีขึ้นต่อเนื่องตามลำดับนะคะ
ต้องขอบคุณคุณย่าของน้องด้วยที่ส่งความคืบหน้ามาให้ทีมข่าวของเราได้เห็นแล้วก็ให้คุณผู้ชมได้ติดตามอาการของน้อง
เดี๋ยวเรามาดูสองเรื่องหลักๆนะคะเรื่องความคืบหน้าทางคดีและอาการของน้องเจ้าขาไปดูคลิปคลิปนี้กันก่อนค่ะ
คุณผู้ชมค่ะก็เริ่มตอบสนองดีขึ้น
เหลือบตามองตามคุณย่า
เรื่อยอะนะคะ ก็ต้องส่งกำลังใจต่อเนื่องแหละ อยากให้น้องอาการดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ทีนี้ค่ะ เรื่องทางคดี ครับ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรและคุณย่าของน้องเจ้าขาและน้องพีพีไปที่โรงพยาบาลบางบัวทองไปขอรับเวชระเบียนของน้องพีพีที่เสียชีวิตไปนะคะน้องชายของน้องเจ้าขาตั้งแต่ยี่สิบหกพฤษภาคม
ทางโรงพยาบาลบางบัวทองรักษาน้องพีพีก่อนน้องจะเสียชีวิต
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลในแพทย์ประพุทธลีลาพฤษออกมาตั้งโต๊ะแถลงเลย แล้วก็บอกว่าน้องพีพีถูกส่งตัวมารักษาตอนตีหนึ่งยี่สิบหกพฤษภาคม ครับ
แม่กับพ่อเลี้ยงมาส่งค่ะ แม่กับพ่อเลี้ยงบอกคุณหมอที่โรงพยาบาลว่า น้องพีพีหมดสติ ตั้งแต่ห้าทุ่ม
ไม่บอกสาเหตุนะคะว่าหมดสติเพราะอะไร บอกว่าน้องหมดสติห้าทุ่มแต่กว่าจะมาถึงโรงพยาบาลถึงมือหมอคือตีหนึ่งนะคะ
ทีมแพทย์ก็ตรวจร่างกาย เต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ รอยเขียวเป็นจ้ำๆเต็มตัวค่ะคุณผู้ชมและน้องหมดสติแขนขาเกร็ง ตรวจสอบชีพจรไม่มีสัญญาณชีพจร
ม่านตาขยายใหญ่ไม่ตอบสนองต่อแสง คุณหมอฉีดยากระตุ้นหัวใจ ปั๊มหัวใจอยู่ครึ่งชั่วโมงไม่ตอบสนองแล้ว ก็เลยแจ้งกับผู้ปกครองของน้องพีพีว่าน้องเสียชีวิต ซึ่งเสียชีวิตตั้งแต่ก่อนถึงโรงพยาบาลค่ะ เสียชีวิตตั้งแต่ก่อนมาถึงอีก อืม
ทีมแพทย์โทรแจ้งตำรวจนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางบัวทองบอกว่าทีมแพทย์โทรแจ้งตำรวจแล้วจริงๆเพื่อประสานแพทย์นิติเวชให้นำศพของน้องพีพีไปส่งชันสูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตามขั้นตอนของศพที่เสียชีวิตผิดธรรมชาติ
พอตำรวจมาถึง เรียกแม่และพ่อเลี้ยงไปสอบปากคำตามขั้นตอนของกฎหมายฟังเสียงผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางบัวทองค่ะ
ก็แจ้งแต่ว่าเด็กตอนก่อนห้าทุ่มยังปกติดี
แต่พอหลังจาก พอห้าทุ่มไปพบว่าเด็กไม่รู้สึกตัวแล้ว

ถึงเนี่ยเราก็ช่วยปั๊มหัวใจเด็กอย่างเต็มที่
จนทางการแพทย์ก็คือครึ่งชั่วโมงไม่ตอบสนอง
ก็ถือว่าก็คงจะทำอะไรไม่ได้แล้ว
คุณแม่เขามากับพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงเป็นคนอุ้มเด็กมา
คุณแม่ก็มีอาการร้องไห้ นะครับนะ
แต่ว่าพ่อเลี้ยงก็ไม่ได้ร้องไห้อะไรเนอะ
ทางเหมือนรีบหน่อยอะไรประมาณนี้ครับ
คุณย่าน้องเจ้าขาบอกว่าหลังจากที่ได้ข้อมูล
จากทางแพทย์ของโรงพยาบาลนะครับ
คุณย่าบอกปวดใจมากนะฮะ
ที่มารู้ว่าหลานชายเนี่ยคือน้องพีพีถูกทำร้ายอย่างทรมานจนเสียชีวิต
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีต่อไปให้ถึงที่สุด

ขอให้คดีของน้องพีพีเป็นคดีตัวอย่าง
คุณย่าบอกว่าเรื่องนี้การทำงานของตำรวจเนี่ยล่าช้า
ทำคดีตั้งแต่น้องพีพีเสียชีวิตยี่สิบหกพฤษภา
เหตุที่เกิดกับน้องเจ้าขาเวลานี้
ยาจะไม่อยู่ในสภาพนี้
หลานมีโอกาสติดเตียงตลอดชีวิตด้วย
คุณก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

ไม่ว่าใครที่ทำกับหลานอะย่าไม่ยอมอะ ก็บอกเขาไม่ได้ทำอะเขาไม่ทำแล้วใครทำอะอยู่กันแค่นั้นอะ
รณรงค์แก้วเพชรที่เข้ามาช่วยเหลือทางด้านคดีนี้นะครับ
บอกว่าเวทระเบียนหรือประวัติการรักษาที่ได้มาในวันนี้จะเป็นหลักฐานสำคัญที่มัดตัวแม่เด็กกับพ่อเลี้ยง
จากการฟังคำชี้แจงของผอโรงพยาบาลทราบสาเหตุการตายที่แน่ชัดของน้องพีพี
แล้วก็บ่งชี้ว่าแม่เด็กให้การตรงกันข้ามกับความเป็นจริง แล้วก็อำพรางสาเหตุการตายของเด็กด้วย
แม่เด็กเคยบอกกับตำรวจว่าน้องพีพีบาดเจ็บเพราะป่วย แล้วก็เสียชีวิตเพราะหมอที่โรงพยาบาลบางบัวทองไม่เก่ง
นี่คุณย่าเล็กนะฮะน้องสาวของคุณย่า
ซึ่งปกติก็จะดูแลเจ้าขากับพีพีด้วย
ก็มารอเจ้าหน้าที่จากทางพมนะฮะ
เพราะว่าทางพมบอกว่าถ้าน้องเจ้าขาอาการหายดีแล้วกลับบ้านได้เนี่ย
ก็จะกลับมาอยู่กับคุณย่าที่บ้านที่ชนบุรี
ก็เลยมาดูความพร้อมเรื่องการเลี้ยงดูดูแลน้องเจ้าขา
คุณย่าเล็กบอกว่า เดี๋ยวจะให้น้องเจ้าขาเนี่ยอยู่ที่ห้องนอนบนชั้นสามนะฮะนี่ฮะ

แล้วเดี๋ยวคุณย่าเล็ก กับคุณย่าของน้องเจ้าขาจะช่วยกันทำขนมขาย
จะได้มีเวลาอยู่บ้านในการดูแลหลาน
แล้วก็มีหลานคนอื่นอีกสองคนวัยใกล้กัน

จะดูแลไม่ให้คลาดสายตาเลยนี่มีที่กั้นด้วยไม่ให้ตกเข้ามานี่

ความคืบหน้าอาการแล้วก็คดีของน้องเจ้าขาและน้องพีพีนะครับ